ถ้าจะพูดถึงนักร้องลูกทุ่งบันเทิงส่วนใหญ่เนี่ยนะ
ต้องบอกว่าหลายคนมีห้องพระในบ้าน

หนึ่งในนั้นคือพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
วันนี้เรือนขวัญเขาก็เลยบุกไปที่ห้องพระของพี่ฝนธนสุนทรนะคะคุณผู้ชม
เรื่องราวจะเป็นยังไงมีอะไรน่าขนลุกหรือไม่

ขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
วันดีวันรวยวันอวยชัย
มางานบุญบ้านคุณฝนธนสุนทร

ได้มาจากอาจารย์เป็นหนึ่งสดร้อน

ก็มีแต่เรื่องบังเอิญให้ยกมือขึ้นสาธุ สาธุด้วยล่ะค่ะ
พี่ฝนเนี่ยทำเหมือนกับเหมือนแบบเหมือนตั้งทั้งหมดเนี่ยค่ะ

ถ้าใช้เวลาที่จะต้องทำเสาใหม่ทำอะไรใหม่เนี่ย
ก็น่าจะใช้เวลาอยู่เป็นเดือนหลายเดือน
โอ้โห ใช่ไหมคะแต่ว่าตั้งแต่พี่ฝนได้มาจนถึงแบบทำเสร็จนะคะ เจ็ดวัน เจ็ดวันทำเสร็จทุกอย่างก็คือแบบ ค่ะ เจ็ดวัน
ทั้งโดมเนี่ยก็คือมาส่งให้ปัจจุบันทันด่วนคือทุกอย่างรวดเร็วทันใจหมดแล้วก็พี่ฝนวางองค์ท่านนะคะวางครั้งเดียวแล้วท่านตรงเลยไม่ต้องขยับไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แล้วพี่ ฝนตั้งไฟเห็นไฟ โอ้โ ห
ตรงนี้ไหมคะ ไฟที่จะส่ององค์ท่าน ก็คือไฟตัวนี้เขาจะเซ็นเซอร์ เวลามืดถึงจะส่องแสงแต่ ว่าเราทำตอนกลางวัน เราก็เลยไม่รู้ว่าต้องต้องต้ององศาประมาณไหนถึงจะส่องถึงองค์ท่านค่ะ อา อ๋อ ค่ะ อือฮึ
เราก็โอเคทำไว้ก่อนเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คแสง
พอมืดปุ๊บแสงกระทบโดนองค์ท่านโดยที่ไม่ต้องขยับอะไรเลย
พอดีเป๊ะทุกอย่างพอดีหมด
พี่ฝนก็เลยตั้งชื่อท่านว่าพระพิคเนธทันใจ
เพราะทุกอย่างมันเสร็จเรียบรวดเร็วทันใจแล้วก็ปัจจุบันทันด่วน
ทันด่วนขนาดที่ว่าเพื่อนบ้านขับรถผ่านขอแล้วสมหวังแก้บนกันมาแล้วจ้า
ยังยังไม่หมดตามไปบุกถึงห้องพระ
สวดมนต์บทอะไรชีวิตถึงดี
รวมถึงขอส่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ฝนนับถือ
ขอได้ไหว้รับสมหวังมานักต่อนักโกยเงินมาหลายครั้งแล้วค่ะ
ตรงหน้าเนี่ยค่ะก็จะเป็น แม่นางกวักที่ที่ที่เป็นไม้นะคะ
เป็นเหมือนเหมือนแกะสลักเป็นไม้
อยู่อ๋ออยู่ ใช้อยู่ในน้ำมัน
แช่อยู่ในน้ำมันอีกทีนึงเขาเรียกว่าน้ำมันจันทร์หรือยังไงเนี่ยค่ะ
นี่คือเก่าแก่แล้วก็โบราณมาก
ซึ่งพอได้พอได้ท่านมาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเคยฝันฝันเห็นฝันเห็นเท้าของของของผู้หญิง
แต่ไม่เห็นหน้าแม่นะคะ แม่ให้เห็นแต่เท้าแล้วก็เห็นชายชายผ้าชายผ้านุ่งชายผ้าถุง เป็นสีชมพู
ผ้าถุงสีชมพูเป็นแบบเหมือนดิ้นทองอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าแม่แม่อยู่กับเรา
เราก็เลยแบบก็เลยขอแม่บางทีแบบว่าแม่จ๋างานนี้หนูแบบ อยากได้แม่ขอให้เขาเลือกหนูนะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แม่จ๋างานนี้ ขอให้เขา แบบตกลงโอเคขอให้มันเรียบร้อยขอให้มันราบรื่น
เพชรมีแหวนด้วยเอามาประดับอันนี้คือแบบว่าเพิ่มบารมีให้ท่านหรือเปล่าคะ?
ก็คือบนท่านขอว่าถ้าถ้าได้นี้หนูจะถวายอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ที่เนี่ยคือได้ไปแล้วทั้งหมดนะคะ

แล้วก็มีมีทองคำแท้ด้วยนะคะ
ก็คือว่าถ้าเราได้ก้อนใหญ่ก้อนนั้นอะไรอย่างนี้
งานก้อนนั้นที่มันก้อนใหญ่เนี่ย
ถวายทองสักร้อยบาทนะแม่นะ สาธุ โอ้ยสาธุ นอกจากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกงานเรียกเงินแล้ว กิจวัตรที่ทำเป็นประจำคือการนั่งส
มนต์เคยละเลยการสวดมนต์จนชีวิตไม่รุ่ง จึงตั้ง
สัญญาว่าจะสวดทุกวันเพื่อถวายพุทธองค์

มีบทสวดไหนที่พี่ฝนสวดเป็นพิเศษไหมคะ?
คาถาที่พี่ฝนเชื่อว่าวิเศษมาก ค่ะ
นั่นก็คือพระคาถามหาสะท้อน

คือคาถาช่วยเหลือคนดีที่ถูกรังแก่
แต่คนที่สวดต้องมีศีลธรรม
ถ้าคนที่สวดเป็นคนแบบว่าไปทำคนอื่นรังแก่คนอื่น

ถ้าใครคิดไม่ดีกับเราถ้าใครคิดร้ายกับเรา

แต่ว่าพี่ฝนว่าพอพี่ฝนสวดคาถานี้ปุ๊บเนี่ย
มีคนออกจากชีวิตพี่ฝนไปเยอะเลย

ไม่ใช่ โดยเฉพาะใครที่แบบว่าเอออาจจะแบบเอ้ย ไม่ไม่โอเคเขาก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตเรา
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ฝนค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ที่มาให้เยี่ยมบ้านนะคะรวมถึงพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศด้วยนะคะ

อยู่นานๆ
ส่งท้ายด้วยพิธีบวงสวงพระพิคเนธมีเหตุการณ์ขนลุกเกิดขึ้น
ก่อนเริ่มพิธีอาจารย์เป็นหนึ่งเรียกชื่อทั้งสิบสองนักศัตริย์
ปรากฏว่าผู้ที่มาร่วมงานมีครบทั้งสิบสองนักศัตริย์
เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับพิธีมากยิ่งขึ้น
งานไม่ใหญ่แต่ครบจบทุกความปัง จะรักคนแก่ก็ยัก